พระพุทธศาสนานิกายมหาญาณเคยมีอิทธิพลในอาณาบริเวณที่เป็นประเทศไทย
ครั้งแรกเมื่อพุทธศตวรรษที่หก และครั้งที่สองในพุทธศตวรรษที่สิบสาม
ซึ่งเป็นเวลาก่อนที่อาณาจักรสุโขทัยและอาณาจักรล้านนาจะก่อตั้งขึ้น
แม้ว่านิกายมหายานได้คลายความสำคัญลงตั้งแต่สมัยสุโขทัยแล้วก็ตาม
แต่ความเชื่อในพระโพธิสัตว์อานุภาพของเทพเจ้าพิธีกรรมและอาคม
ตลอดจนความเชื่อเรื่องเขาไกรลาศหรือพระสุเมนก็ยังคงมีสืบต่อมา
ที่สะท้อนให้เห็นได้ในงานศิลปะและสถาปัตยกรรมไทยที่งดงามวิจิตรตระการตาตามแบบนิกายมหายาน ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน